ดูสถานการณ์ในจังหวัดอื่นกันบ้างนะครับ

บึงการยังมีน้ำท่วมขังรอการระบายอยู่
แล้วก็เกิดฝนตกต่อเนื่องตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้
โดยทางหลวงหมายเลข สองศูนย์เก้าสี่ เซกาอากาศอำนวย
แล้วก็เซกานาธมนะครับพื้นที่บ้านโคกพิทักษ์อำเภอเซกา
มีน้ำท่วมผิวการจราจรทั้งสี่ช่องทาง
เป็นระยะทางกว่า สามร้อย เมตร
และระดับน้ำสูงกว่า สามสิบ เซนติเมตรนะครับ

และนำกระสอบทรายเข้าปิดกั้นทางน้ำ

พร้อมจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ส่วนพื้นที่บ้านสันติศุกร์หมู่ห้าตำบลดอนย่านาง

เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายพร้อมด้วยประชาชนจิตอาสา
เข้าช่วยเหลือชาวบ้านที่อาศัยอยู่ท้ายหมู่บ้าน

ขนย้ายทรัพย์สินและของมีค่านั้นขึ้นไปไว้บนที่สูง
หลังจากน้ำในแม่น้ำสงคราม

แล้วก็เข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตรกว่า หนึ่งหมื่นไร่แล้วนะครับ
ได้เห็นบรรยากาศที่บึงกาฬแล้วเนี่ยไม่ต่างจากที่ภาคใต้เลยนะคะ

เพราะว่าฝนตกติดต่อกันหลายวันค่ะ
ในอำเภอควนกาหลงอำเภอท่าแพรแล้วก็อำเภอละงู
ก็เลยทำให้น้ำไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือน

ทั้งสวนผลไม้สวนยางพาราของชาวบ้าน

ชาวบ้านก็เลยต้องเร่งย้ายข้าวของหนีน้ำกันอลละหมาดเลยค่ะ
ส่วนถนนหนทางหลายสายก็โดนน้ำท่วมเหมือนกัน

ฝนตกต่อเนื่องนานกว่าสี่ชั่วโมงค่ะ
ก็เลยทำให้น้ำไหลเข้าท่วมอย่างรวดเร็ว

ในอำเภอละงูนะคะมีน้ำไหลเข้าท่วมพื้นที่
หมู่๒หมู่๓หมู่๔หมู่๕แล้วก็หมู่๘

น้ำที่ท่วมขังบางส่วนเกิดจากการระบายน้ำไม่ทัน

เชื่อว่าสถานการณ์จะคลี่คลายโดยเร็วค่ะ
แต่ที่สตูนมีคำเตือนว่าฝนยังคงตกหนักต่อเนื่องนะครับ

สังกัดกองพันธานม้าที่ สิบห้า กรมฐานม้าที่ สอง
ลงพื้นที่ชุมชนบ้านสวนตานล่าง
ตำบลในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับ
เพื่อช่วยซ่อมแซมผนังกั้นน้ำที่เกิดการซุดตัวพังเสียหาย

เนื่องจากถูกน้ำกัดซะในช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาครับ
เรื่องต้นจะต้องทำพนังกั้นน้ำชั่วคราว

แล้วก็นำกระสอบทรายมาวางไว้เป็นตลิ่งแบบขั้นบันได
ให้มีความสูงเท่ากับระดับพนังกั้นน้ำเดิมนะครับ
และหากตรวจพบความเสียหายเพิ่มเติม
ก็จะเร่งดำเนินการแก้ไขโดยด่วน

อาจส่งผลกระทบต่อประชาชนได้นะครับ

เจ้าหน้าที่เปิดเผยถึงสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนวัชิลาลงกร
ขณะนี้มีปริมาณน้ำในเขื่อน แปดพันยี่สิบแปด ล้านลูกบาทเมตร

โดยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม
ระบายน้ำเฉลี่ยวันละ ห้าสิบสาม ล้านลูกบาทเมตร
โดยจะระบายผ่านช่องทางปกติ

วันละ สิบ ล้าน สิบล้านลูกบาทเมตรนะครับ
เขื่อนวัชิราลงกรจะเปิดประตูระบายน้ำล้น

ขอให้ประชาชนที่อยู่ท้ายน้ำ
ในอำเภอทองผาภูมิไซโยกและอำเภอเมือง
รับมือกับปริมาณน้ำที่อาจจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยครับ

เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าสะพานอุตมานุสร
หรือว่าสะพานมอนแหล่งท่องเที่ยวชื่อดัง
ยังอยู่ในสภาพแข็งแรงมั่นคง

แชร์ในโลกโซเชียลว่าระดับน้ำสูงจังเลยนะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้ทางด้านของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
เปิดเผยว่าตอนนี้มีฝนตกหนักในบางพื้นที่
แล้วก็มีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากถึง สิบสี่ จังหวัด

ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่หนองคายบึงกาล
นครพนมสกลนครยังมีฝนตกหนักอยู่
ภาคตะวันออกที่จันทบุรีและตราดนะครับ
ส่วนภาคใต้ชุมพรประนองสุราธานี
นครศรีธรรมราชพังงากระบี่ตรังและสตูน

ส่วนพื้นที่ฝนตกปานกลางถึงหนัก
ก็มีที่น่านเพชรบูรณแม่ห้องศรพิจิตรอุตราดิษฐ์พิศนุโลก

ส่วนภาคอีสานก็สกลนครนะครับแล้วก็ภาคตะวันออกก็ยังคงตกที่ตราด
ส่วนภาคใต้นั้นยังมีฝนตกปานกลางอยู่ที่จังหวัดพังงาอยู่นะครับ